ถอดเข็มขัดออกมาฟาดไปที่พื้น

ที่บ้านหนูอะบางทีแบบหลบเข้ามาหลังปั๊มอย่างเงี้ยพี่เห็นกันอยู่ บ่อยๆเราก็ไม่รู้ว่าแบบ สมุทรปราการแต่ก่อนอยู่ ปากน้ำคือมีโอกาสเคยได้แบบว่าสัม อ๋อ เพราะแถวบ้านเรามีอาชีวะเยอะเนาะ ใช่ไง
ที่เรียนอาชีวะจริงพอวันหนึ่งที่มันเลยจุดที่เขาเรียนอะ

บางคนเสียชีวิตจากการปะทะกันแบบนี้

มันบางทีมันต้องคิดมากจริงอะ
งั้นมันสุดท้ายกลับมามันก็ย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนะ
ใช่ฮอร์โมนวัยวาวุ่นเลยอันนี้แหละ
เพราะว่าพี่ตอนเด็กเนี่ยเคยมีเพื่อนไปขึ้นรถเมย์ด้วยกัน
ตอนเรียนมัธยมเรียนที่ปรพันธ์
ขึ้นรถเมย์แล้วเพื่อนเนี่ยเป็นเหมือนมดดำเลย

พยักหน้า ได้แล้วมันยืนอยู่ข้างหลัง
พี่ก็ยืนอยู่แล้วก็อาชีวะก็ขึ้นมาด้านหน้า

เขาก็มาพี่ก็ต้องรีบหนีลงเอาลงมาเลย

เขาก็บอกเลยว่าโอเคละเบื้องต้นเนี่ย
ถ้ามันแก้ได้มันแก้มานานแล้วหรือเปล่า
ถูกแต่ว่าวิธี สมมุติแม่เป็นแม่เป็นคนแก้แม่แก้ไงอะ

ฉันว่าแก้ไม่ได้ แต่เขามีการแก้โดยวิธีการมีอยู่ช่วงหนึ่ง
สามารถปราบได้ก็คือใช้รุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่
ที่จบไปแล้วแล้วเขาก็จะมาตรวจน้องเนี่ยที่มา
แล้วเขาจะสอนว่าถ้าสมมุติว่าออกไปปุ๊บเนี่ย
พี่จะไม่รับน้องเป็นน้องอยู่ในแก๊งของพี่
คือใช้รุ่นพี่ที่ เรามองย้อนกลับไปเด็กอะ
มันก็คือวัยวะวุ่นแต่ตอนนี้แค่เอาเวที

แต่มันก็คือเป็นไปยากมันเป็นความคิดของเขาไปแล้ว
เข้าใจแบบว่ามันเป็นความคิดที่แบบว่าเฮ้ยไม่ถูกกันนะ

นี่แต่อันนี้ยุคเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา